ติดตามกันต่อเลยนะคะเรื่องของเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จันทบุรีค่ะ
ปรากฏว่ามีช้างป่าไปเหยียบนักข่าวเสียชีวิต
ขณะที่เข้าไปทำข่าวเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปทำการรักษาช้างบาดเจ็บค่ะ
รถมาแล้วรถมาแล้ว รถมาแล้วคันนึงนะ มาเร็วๆเว้ยมาเลย โอ้โหมานี่นี่เอาขึ้นคันนี้แต่รอเปรมนี่มี เปรมไม่ไหวอะ แต่ขณะที่ทำเวลาได้อะ นี่นี่ เออนี่เปีย คันไหนทำเวลาได้ที่สุดอะ ไปไปรถลงมา
นี่เป็นภาพวินาทีที่เพื่อนช่างภาพแล้วก็เจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือ
นายปริญญาเกษราธิกุลหรือพี่โกแก่อายุ สี่สิบหก ปี

จังหวัดจันทบุรีหนีไม่ทันช้างป่าชื่อเจ้าโหนกค่ะ
ก็เลยทำให้ถูกทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัส
แน่น หน้าอกหายใจไม่ออก เพื่อนๆก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรถมาแล้ว รถมาแล้ว
รีบนำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายนะคะ
พี่โกแก่ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำวันนี้
ช้างที่ชื่อว่าเจ้าโหนกเพศผู้ตัวใหญ่น้ำหนักประมาณหกตันเนี่ยมันบาดเจ็บ
เพราะมันไปสู้กับช้างตัวอื่นอยู่ในช่วงตกมันด้วยนะคะ
ทีนี้เจ้าโหนกก็เลยหลบออกจากโขลงไปแอบพักในแหล่งน้ำอ่างเก็บน้ำสันทราย
ทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครพร้อมสัตวแพทย์ก็เลยไปยิงยาปฏิชีวนะ
จะไปรักษาการบาดเจ็บให้มันนะคะยิงเข็มแรกไม่เป็นไร
แต่พอยิงเข็มสองเนี่ยเจ้าโหนกมันตื่นตกใจอาจจะเกิดจากภาวะความเครียดด้วย
ก็ลุกเข้าใส่เจ้าหน้าที่ทุกคนแตกกระเจิงวิ่งหนี
แต่พี่โกแก่หนีไม่ทันค่ะเลยถูกทำร้าย พี่โกแก่นอกจากทำข่าวให้ช่องเจ็ด
ก็เป็นกู้ภัยด้วยนะคะเป็นกู้ภัยของสมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
เป็นนักข่าวเคเบิลท้องถิ่นแล้วก็สื่อออนไลน์อีกหลายฉบับ
ใช้ชีวิตในการทำข่าวอยู่ในวงการสื่อมาหลายสิบปีทำข่าวช้างป่าก็นานหลายปีแล้ว
สนิทสนมคุ้นเคยกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีจนกระทั่งเมื่อวานนี้ก็ทำหน้าที่สื่อมวลชนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาญาติเจ้าหน้าที่กู้ภัยและเพื่อนผู้สื่อข่าวจำนวนมาก
รอรับศพที่หน้าห้องเก็บศพด้านหลังโรงพยาบาลพระปกเกล้า
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะเพื่อนร่วมงานสั่งทำของขวัญเตรียม
เซอร์ไพรส์วันเกิดให้ในวันที่สี่ธันวาคมนี้แต่ก็มาด่วนจากไปก่อน
ค่ะ พี่โกค่ะ หนูสั่งไว้ให้เมื่อวันพุธ
สั่งไว้ว่าเดี๋ยววันที่สี่หนูจะเอาไปเซอร์ไพรส์เขา
วันเกิดเขาแล้วเออเรานัดกัน

ค่ะหนูก็เลยสั่งทั้งลูกไม่ให้เขา
ได้เอาไปให้เขายังครับ
เนี่ยหนูเพิ่งได้รับ

เคลื่อนไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดโป่งแรดตำบลพระพลาม

มีพิธีรดน้ำศพช่วงสิบห้านาฬิกา
แล้วก็สวดอภิษฐรรมทุกคืนจนถึงแปดพฤศจิกายน
พฤศจิกายนก็พิธีชาปนกิจศพค่ะ